ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยไปเจอศพของผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปี
ค่ะเธอเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักนะฮะ
แต่ทีนี้มันมีปริศนาแห่งการตายอยู่อืมเพราะว่าสภาพศพเปลือยท่อนล่างนะฮะ
นอนตะแคงอยู่ที่พื้นนะครับ อวัยวะเพศมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย ค่ะ
นี่นะฮะสพชุมแพรที่ขอนแก่นหลังได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนะครับ
บ้านพักหลังนี้อยู่ที่หมู่สองบ้านโนนทองหลางตำบลหนองไผ่
จังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นบ้านสองชั้น ชั้นล่างของบ้านเนี่ย
เจอศพของนางสาวหนึ่งฤทัยอายุยี่สิบเก้าปีเสียชีวิตอยู่ข้างที่นอนนะฮะ
สภาพตะแคงขวาตกจากที่นอนนะฮะ สวมเสื้อยืดแขนสั้นแต่ข้างล่างนี่เปลือยเปล่านะครับ
กางเกงชั้นในก็อยู่ที่พื้นใกล้ใกล้กับปลายเท้า อวัยวะเพศนี่มีคราบเลือดแห้งติดอยู่ด้วยนะครับ
ตัวแข็งแล้วคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
ค่ะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบ มีโทรศัพท์มือถือของผู้ตายวางอยู่บนที่นอน
ซึ่งที่มือถือเนี่ยมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย นี่คือหลักฐานต่าง อืม
แล้วก็สภาพของศพในเบื้องต้นนะครับ นี่คือผู้ตายฮะนางสาวหนึ่งฤทัยวัยยี่สิบเก้าปี
เดี๋ยวเรื่องชันสูตรอย่างละเอียดเนี่ยต้องส่งศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อน
ลุงของนางสาวหนึ่งฤทัยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วย
ลุงสำริทพิมพ์แก้วอายุห้าสิบหกเป็นคนมาเจอศพคนแรกนะฮะ
บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเดินติดทงรอบหมู่บ้านอยู่
จนมาถึงบ้านของหลานสาวเห็นประตูปิดเงียบก็ไปเรียกนะ
ไม่มีเสียงขานตอบอะไรออกมา ลุงก็เลยดันประตูที่ล็อกอยู่
กรอนประตูนี่หลุดนะฮะแล้วก็เข้าไปดูในบ้าน
พบว่าหนึ่งฤทัยหลานสาวนอนตายแล้วในสภาพอย่างที่บอก
คือเปลือยท่อนล่างก็เลยเอาผ้าห่มเนี่ยมาคลุมเอาไว้ก่อน
แล้วแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนี่นะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับลุงของผู้ตายบอกว่าหลานสาว
อยู่ที่บ้านเพียงลำพังนะครับ อยู่กับลูกชายวัยสามขวบอีกหนึ่งคนนะ
ซึ่งเป็นเด็กออทิสติกไม่มีสามี
พ่อกับพี่ชายเนี่ยไปทำงานต่างประเทศนานจะแวะมาถามความเป็นอยู่ของหลาน
สักครั้งหนึ่งสำหรับลุงจนกระทั่งเมื่อเช้ามาเจอก็เสียชีวิตแล้วนะฮะ
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ไปตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยนะครับหมู่บ้านโนนทองหลางนะฮะ
ที่ตำบลหนองไผ่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
ได้คุยกับเพื่อนบ้านนะฮะเพื่อนบ้านของนางสาวหนึ่งรุทัยนะครับ
บอกว่าปกติผู้ตายเขาอยู่กันแค่สองคนนะ
ลูกชายอายุเพิ่งเจ็ดขวบแล้วก็ออทิสติกนะฮะ
เมื่อวานนี้ยังมาหาผู้ตายที่บ้านอยู่เลยเพื่อนบ้านบอกนะ
เมื่อวานนี้ตอนสายนะก็พบว่าเขาปิดบ้าน
ก่อนจะได้ยินเสียงของนางสาวหนึ่งฤทัยเนี่ยบอกมาประมาณว่าไม่สบายขอพักผ่อน
ก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร นี่จนกระทั่งตอนเช้าวันนี้ลุงมาดูก็ไม่เปิดประตูเหมือนกัน
ต้องดันกรอนประตูเข้าไปถึงเข้าไปดูก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว
คือวันนี้เนี่ยความจริงแล้วช่วงสายเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่าก็มาดูอยู่เหมือนกันนะ
เรียกยังไงก็ไม่ตอบเหมือนเดิม แต่เห็นลูกชายเนี่ยเดินอยู่ในบ้าน
ก็เลยไปบอกลุงของผู้ตายที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ลุงมาดู เปิดประตูไม่ได้
ก็เลยพังประตูเข้าไปก็ไปเจอลักษณะสภาพศพอย่างที่บอกแล้วฮะ
แล้วก็เปลือยท่อนล่างด้วยมีบาดแผลที่คิ้วขวาด้วยมีเลือดติดอยู่ที่อวัยวเพศด้วย
เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน นะ อาจจะช็อก หรือว่าวูบ หรือมีโรคประจำตัวหรืออะไรยังไง ค่ะ
เมื่อคืนวานนี้เพื่อนบ้านยังได้ยินเสียงอาบน้ำอยู่ที่บ้านของผู้ตายเลยนะ
ตอนออกจากห้องน้ำเนี่ยอาจจะเป็นเพราะผ้าเช็ดตัวหล่นอยู่หรือเปล่า
ก็เลยเหมือนกับเปลือยท่อนล่างอาจจะช็อกตอนนั้นหรือเปล่าหรือเกิดอะไรยังไงขึ้น
ลองฟังเพื่อนบ้านหน่อยนะฮะ ช่วงเดือนเมษารอบแรกนะที่เป็นนะก็อยู่กับพี่น้องอย่างที่ละนั่งเล่นกันอย่างที่ละแกก็ซัก
ไปเลยนะ ก็บอกไปหาหมอ
ก็เพราะว่าว่าเป็นหยัง ได้ซ่อนงัดปากกันพู้นแล้ว อืม อันงัดแล้วก็เอาน้ำสาดพู้นแล้วจงค่อยขึ้นมา
ก็เป็นโรคประจำตัวแล้วเป็นไทรอยด์แล้วก็เป็นเป็นซีดสั้นแกว่าสิไปพาอยู่
เป็นซีด เออเป็นซีด อันเป็นนะที่ที่ป้ารู้จักนะเป็นซีด
ว่าหมอนัด วันใดบุ ว่าสิไปหาหมออยู่ซั่น
มีเพื่อนบ้านที่บ้านอยู่ติดกันอีกคนนึงนะครับบอกกับเราว่าความจริงแล้วผู้ตายเขาไม่ออกจากบ้านมาสี่วันแล้วนะ
นี่ฮะปกติเนี่ยจะออกมานั่งหน้าบ้านทุกวันหรือไม่ก็ออกไปซื้อกับข้าว
แต่สี่วันที่ผ่านมาผิดสังเกตมากยังคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
อ่า หรือจะตายอยู่ในบ้านแล้วหรือเปล่าอันนี้คือไม่ได้คิดว่าจะเกิดขึ้นจริงนะฮะ
คุณป้าบอกนะแต่สุดท้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง
ก็ยังสงสัยกันอยู่ว่าจะฆาตกรรมหรือเปล่าเพราะทำไมถึงเปลือยท่อนล่าง
แล้วมีเลือดออกที่อวัยวเพศ แต่สภาพบ้านโดยรวมของเขา
ก็รั้วรอบขอบชิดมีกำแพงโดยรอบมีทางเข้าออกทางเดียวก็คือประตูหน้าบ้าน
แล้วตอนที่ลุงเข้ามาเรียกเนี่ยในบ้านก็ปิดล็อกอย่างดี
คิดว่าไม่น่าจะมีใครเข้าไปได้
นี่ลุงเพิ่นมาลุงเรามาก็เลยบอกลุงลุงไปเอิ้นไอ้หนึ่งแนม
มันบอกว่ามันบ่สำบายไปเอิ้นมันเบิ่งแน่ฮะมันเป็นหยังเลยวาจั่งซี้
ก็เลยพากันมาเอิ้นนี่แหละแล้วก็พังประตูแล้วค่อยเห็น
เปิดเข้าไปก็ เห็นนอนอยู่นั่นแหละพี่
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ ครอบครัวไปรับศพของนางสาวหนึ่งฤทัยแล้ว
นะครับจากโรงพยาบาลชุมแพรนะฮะนี่ครับก็มีการจุดทูบ
นะฮะเพื่อเรียกผู้ตายให้ไปที่วัดนะญาติบอกให้ไปฟังพระสวด
จะได้ไปสู่พบภูมิที่ดี จากนั้นก็นำศพขึ้นรถตู้ไปตั้ง
บำเพ็ญกุศลที่วัดบุรพานะครับที่ตะบลหนองไผ่อำเภอชุมแพรที่ขอนแก่น
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะชาวบ้านในพื้นที่ก็มาช่วยกัน
เรื่องของงานศพด้วยนะคือก็มาช่วยกันทำกับข้าว
เลี้ยงแขกเรือในงานด้วยนะฮะเนื่องจากผู้ตายเองเขาก็
ลำบากขัดสนอยู่เหมือนกัน ต้องเลี้ยงดูลูกที่ออทิสติกเพียงลำพังด้วย
ทางญาติญาติกับทางชาวบ้านเลยตัดสินใจจะตั้งสวดพระอภิธรรมศพหนึ่งคืนนะครับ
บอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
จากผู้ตายมีโรคประจำตัวด้วย แล้วในบ้านไม่มีร่องรอยการรื้อค้น
หรือการทำร้ายอะไรกัน ขณะเดียวกันตำรวจได้เชิญลุงของผู้ตายที่เจอศพคนแรกไปให้ข้อมูลนะครับ
พร้อมกับเพื่อนบ้านด้วย ลุงบอกว่าทางญาติญาติไม่ติดใจสาเหตุการตาย
ผลการชนสูตรศพเบื้องต้นเนี่ย พบว่าเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
อาจจะมีการกินยาเกินขนาดด้วยน่าจะเป็นยาแก้เครียด
จนเกิดอาการช็อกนี่ฮะ ส่วนร่องรอยต่างเดี๋ยวต้องรอฟังทางตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรื่องการชี้แจงเกี่ยวกับสาเหตุต่าง หรือเรื่องเปลือยท่อนล่างอาจจะเป็นอย่างที่เพื่อนบ้านเขาบอก
ค่ะ อืม อาจจะไปอาบน้ำพอดีหรือเปล่า
จังหวะที่ช็อกมาอาจจะล้มลงแล้วก็ผ้าเช็ดตัวอาจจะหลุดเพราะว่าอยู่ใกล้แถวสภาพศพตรงนั้นด้วย